ท่านผู้ชมครับวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพ
นายสุพรรณญาติบันทุงนายช่างโยธากรมทางหลวงชนบท
วัยห้าสิบหกปีที่ถูกเพื่อนบ้านขับรถพุ่งชนจนเสียชีวิตแล้วนะฮะ
ลูกชายวัยสิบเอ็ดขวบ บวชหน้าไฟให้กับคุณพ่อด้วยนะครับ
แม่ฝากของมาให้เนาะขอให้พี่ไปสู่สุคตินะ ไม่ต้องห่วงแม่นะ หนูจะดูแลแม่ของพี่เหมือนแม่ของหนูต่อ

ฮะ

ได้ยินเสียงเด็ก
ที่ตะโกนบอกคุณแม่ไหมฮะ
บอกโยมแม่ บอกอย่าร้องเลยคุณพ่อไปส
ลูกชายวัย๑๘ขวบบวชหน้าไฟให้กับพุ่งชนจนเสียชีวิตแล้วนะครับ

บวชหน้าไฟให้กับคุณพ่อนะครับ
รยาก็บอกกับสามีเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
บอกว่าแม่เนี่ยมาไม่ได้แม่ของสามี แต่ฝาก
สื้อมาให้นะครับก็เป็นเสื้อที่นาย

เขาชอบมากนะครับ
ทางสมเนร
ลูกชายวัยสิบเอ็ดปีที่บวชให้กับคุณพ่อเนี่ยนะครับ
นอกจากบอกแม่ว่าโยมแม่อย่า
ร้องไห้แล้วเดี๋ยวน้ำตาจะหล่นไปโดนโยม
พ่อโยมพ่อไปสบายแล้วเนี่ยยังหันไป
พูดกับโยมพ่อด้วยนะฮะ ก่อนที่ชาพนัก
นะฮะ บอกว่าผมของโยมพ่อนี่เหมือนใส่
เจลมาเลยนะนี่ฮะแล้วก็ยก
มือไหว้บอกลาพ่อ
คลาดเออ แม่อย่าลงล่าง คนอื่นสัมผัสเขาใส่
พ่อใหญ่ถือไว้ก่อน
ยอมรับว่าสมเกียจที่สุดเท่า

ลูกแล้วก็ญาติญาติพี่น้อง ดำเนินให้กับ
เขาได้เท่าที่จะทำได้
อยากจะบอกเขาว่าเขาเป็นพ่อ

พี่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพ่อ

ลูกแล้วก็เป็น
นำครอบครัวที่ดี แล้วก็

ว่าเขาก็เป็นผู้บังคับบัญชาแล้วก็เป็น
ลูกน้องที่ดีของ ผู้บังคับ
บัญชาทุกท่านก็ขอให้เขาไป
สุขติไม่ต้องห่วงใดทั้งสิ้น
แม้จะเรื่องทั้งเมียและลูก
แล้วก็เรื่องคดีความ
ลูกชายวัย๑๘ขวบบวชหน้าไฟให้กับพุ่งชนจนเสียชีวิตแล้วนะครับ
รยาของนายสุพรรณญาติบรร
นะฮะที่ต้องเสียชีวิตเพราะ

สนองอารมณ์โมโหของตัวเองนะครับ แต่อย่างน้อยคุณปานกมล
ก็โชคดีมากที่ลูกชายจิตใจเข้มแข็งดีจริงนะฮะผมเชื่อว่าจะอยู่เป็นหลักดูแลคุณแม่ได้ดีแน่ๆนะครับ
แม้ว่าคุณพ่อจะไม่อยู่แล้ว พิธีพระราชทานเพลิงศพนายสุพันธ์มีขึ้นเมื่อ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
วัดเสนาสนารามราชวรวิหารที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
ภรรยาของนายภัยบูลผู้ต้องหากับลูกสาวก็มาร่วมแสดงความอาลัยด้วยนะครับแล้วก็มากล่าวขอโทษทางญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าขอให้ครอบครัวนายสุพรรณอโหสิกรรมให้ด้วยเพราะว่าเรื่องนี้ทางครอบครัวก็ไม่เกี่ยวข้อง นะฮะ
แต่ก็เข้าใจว่าทางฝั่งของผู้เสียชีวิตก็คงจะทำใจลำบากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เหลือก็ขอปล่อยให้เป็นเรื่องของคดีความกันต่อ